เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะเดินทางเข้าไปตรวจค้นบ้านเป้าหมายยาเสพติด
พอเข้าไปข้างในพบยาเสพติดจริง
ก็คือใบกระท่อมและยาแก้ไอนะคะซึ่งถือว่าเป็นสารตั้งต้นในการทำยาเสพติด
บ้านหลังนี้มีสามีพันรยาอยู่ด้วยกันสองคนเท่านั้นนะคะ
ฝ่ายสามีเนี่ยออกตัวรับเองทั้งหมดเกี่ยวกับความผิดยาเสพติด
ก็คือบอกว่าตัวเองเอามาขายเองตัวเองรับมาเอง
ภรรยาเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเลยพยายามที่จะบอกตำรวจแบบนี้นะคะ
แต่ว่าตำรวจอย่างไรก็ตามเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะขยายผลต่อไปนะคะ
เพราะว่าอยู่กันสองคนถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
พร้อมกำลังอาสารักษาดินแดนไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบ้านนาค่ะหลังจากที่สืบทราบว่า
ใช้เป็นสถานที่เก็บและจำหน่ายใบกระท่อมและยาแก้ไอจำนวนมาก
ไปจับกลุ่มนายกริจดันัยเจริญพักดีอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ
พร้อมของกลางเป็นใบกระท่อมสดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดกิโลกรัม
กระจัดกระจายเต็มบ้านเลยเนื่องจากพยายามขนหนีแต่ว่าไม่ทันนะคะ
และที่ใส่กระสอบซุกซ่อนอยู่ในท้ายรถเก๋งก็มี
นอกจากนี้มียาแก้ไออีก หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด ขวด
หม้อต้มน้ำใบกระท่อมซึ่งซุกซ่อนอยู่ภายในบ้าน

ขณะที่เข้าไปจับกลุ่มพันรยาของนายกฤตนัย
อยู่ในบ้านเหมือนกันค่ะแต่ตัวในกฤตนัย
ยอมรับสารภาพแต่เพียงผู้เดียว
ยืนยันว่าพันรยาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าใบกระท่อม
อาจจะเป็นเพราะความรักที่ไม่อยากให้ภรรยาถูกจับไปด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวไปดำเนินคดี
แต่เพียงผู้เดียวก็คือนายกฤตนัย

อย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่าจะต้องขยายผลต่อนะคะ
เพราะว่าก็ไม่เชื่อแหละว่าภรรยาจะไม่รู้เรื่อง
เพราะของที่อยู่ภายในบ้านมันเยอะมาก
และช่วงที่ไปถึงของกระจัดกระจายมีหรือภรรยาจะไม่รู้เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่านายกฤตนัย
เป็นหนึ่งในผู้ค้าใบกระท่อมและยาแก้ไอรายใหญ่ในพื้นที่อำเภอจนะ

กระทั่งทราบว่ามีการนำใบกระท่อมและยาแก้ไอล็อตใหญ่มาเก็บไว้ที่บ้านหลังนี้
จึงได้วางแผนจู่โจมเข้าจับกลุ่มนะคะ
แต่ถ้าเป็นเกิดจากความรักและยอมรับคนเดียวเนี่ย
ถ้าเริ่มจากความรักแล้วไม่พาพันรยา

คือตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลย
ไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายจะได้ไม่ถูกจับแบบนี้นะคะ
สงสัยรักภรรยามากเนื่องจากเป็นวันวาเลนไทย